นะ ลงพื้นที่ไปตรวจน้ำท่วมให้กำลังใจ ไม่ไป

ผมไปผมเองไปวันเสาร์

จัดคอนเสิร์ต วันนี้ได้รับรายงานยังไงบ้างคะท่านผู้การ เขาก็จัดแบบ
ก็ออกหมายจับเบิกสิบห้าคนแล้วเนี่ย นะ

ออกหมายจับมาแล้วก็รู้ตัวหมดแล้วแต่ว่า
รู้สึกว่าจะหนีไป ไป ต่างประเทศแล้วมั้ง
เหลือเหลือเยอะไหมคะ เหลือเยอะไหมคะ ฮะ

ก็ยังจับไม่ได้เลยยังจับไม่ได้เลย
ก็ที่ที่จับได้ก็จับได้

อันนี้เราเราพอรู้ตัวผู้บงการแล้วใช่ไหมคะ?

ก็ยังยังจับได้ไม่หมดนี่ยังจับ ให้จับได้บุคคลทั้งหมด
รวมแล้วน่าจะประมาณยี่สิบกว่า ว่าสิบกว่า
คนนะ อนุญาตนะครับ ครับ
ครับ ไปยังไปที่ว่าจะไปตรวจสอบจังหวัดยังไปอยู่ไหมคะ ไปที่ขอนแก่นใช่ไหม ไปเนี่ย เออ ไปแจกโฉนดด้วยป่ะคะหรือว่าอะไร ก็ไม่รู้ก็เลย แล้วก็ แจกจ่ายโฉนดด้วยมั้ง ไปเรื่องน้ำท่วมอย่างเดียวใช่ไหมคะหรือว่าเรื่อง ตอนนี้ได้รับรายงานสถานการณ์น้ำ